พาคุณผู้ชมไปต่อเนื่องกับอีกหนึ่งเหตุการณ์
เรียกได้ว่าเหตุการณ์นี้กรณีนี้
เป็นการรอคอยที่ยาวนานต่อเนื่องมาถึง สิบห้า ปี
กรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อังกฤษ
เขาไปพบศพหญิงสาวชาวเอเชีย
ตะวันออกเฉียงใต้ที่อุทยานแห่งชาติยอร์กเชียร์
คือไปเจอศพเนี่ยตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สิบห้า ปีผ่านมาค่ะ
จนถูกขนานนามจากประชากรที่นั่นน่ะนะคะ
เรียกหญิงสาวผู้นี้ว่าเป็นสตรีแห่งขุนเขา
ทีนี้ตำรวจเองก็มีการไปเก็บหลักฐาน
มีการไปชนะสูตรเพื่อพิสูจน์ตัวบุคคลว่าเป็นใคร
ล่าสุดเนี่ยตำรวจอังกฤษออกแถลงมาแล้วนะคะ
เชื่อว่าศพดังกล่าวน่าจะเป็นศพของนางลำตวนศรีกัญญา
หญิงไทยจากจังหวัดอุดรธานีตามภาพนี้คุณผู้ชมคะ
บีบีซี บีบีซีไทยค่ะรายงานข่าวตำรวจยอร์กเชียร์ประเทศอังกฤษ
แถลงความคืบหน้ากรณีศพหญิงนิรนามชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ที่ถูกพบอยู่ในอุทยานแห่งชาติยอร์กเชียร์เดลเมื่อปี สองพันห้าร้อย
หรือว่าเกือบสิบห้าปีก่อนที่ถูกเรียกว่าสตรีแห่งขุนเขาค่ะ
โดยเอกสารข่าวที่ตำรวจยอร์กเชียร์นั้นส่งถึง บี บี ซี ไทยก็ระบุว่า
หน่วยพิสูจน์คดีที่ยังไม่มีข้อยุติของทีมสอบสวนคดีใหญ่ของตำรวจ
เชื่อว่าหญิงคนดังกล่าวคือลำดวนอามิเทตหรือว่านามสกุลเดิมก็คือศรีกัญญา
ทางนี้เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ลงพื้นที่ในจังหวัดอุดรธานี
ไปเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากสองสามีภรรยาที่ร้องเรียนเข้ามาว่า
นางลำดวนศรีกัญญาบุตรสาวเนี่ยน่าจะเป็นศพหญิงนิรนามที่ถูกพบ
ที่อุทยานแห่งชาติในสหราชอาณาจักรเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน
โดยเจ้าหน้าที่กลุ่มตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล สาม คน
ก็ไปเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อกระพุงแก้มของนายบัวสา
ไปเก็บเนื้อเยื่อกระพุ้งแก้มไปเก็บตัวอย่างของนางจุมศรีศรีกัญญาค่ะ
เพื่อนำไปดำเนินการส่งตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรม
นะคะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ตำรวจนอร์ทยอร์กเชียร์เผยว่ากำลังทำงานร่วมกัน
กับสำนักงานอัยการของอังกฤษ เพื่อที่จะขอรับสิทธิ์ทางกฎหมาย
และขอความร่วมมือจากทางการไทยในการไปสอบปากคำครอบครัวของนางลำดวนเพิ่มเติมค่ะ
จากสาธารณชนทั้งไทยและอังกฤษให้ช่วยกันแจ้งเบาะแส
เกี่ยวกับการเสียชีวิตของนางลำดวน
ผู้หญิงคนนี้มีลูกสามคนนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังหากเธอยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
เธอก็จะมีอายุอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดปีแล้วเนี่ย
แต่กว่า สิบห้า สิบห้า ปีที่หายตัวไป
จนกระทั่งตอนนี้ก็ยังรอคำตอบอยู่

ใช่ค่ะโดยเฉพาะครอบครัวตอนนี้นะคะ
หลังจากที่รอคอยมา สิบห้า ปีได้คำตอบแล้วนะคะ
คุณพ่อบอกว่าคือในใจคิดตั้งนานแล้วแหละ

แต่ขอเพียงแค่กระดูกลูกกลับมา
เพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปเท่านั้นเองนะคะ